วันนี้เราพูดถึงพี่นุ้ยเชิญยิ้มเยอะแล้วใช่ไหมคะ

คือพี่ตั๊กพี่นุ้ยเนี่ยเขาเป็นคู่รักที่มีผลงานเยอะมากนะคะ

แล้วก็ด้วยเสียงหัวเราะรอยยิ้มค่ะ
คือพี่ตั๊กเนี่ยเขาเป็นที่รักของแฟนคลับแน่นอนค่ะ

ตั๊กเนี่ยแกเตรียมโบกมือลาวงการบันเทิงค่ะ
เก็บกระเป๋าไปอยู่บ้านเกิดจังหวัดนครสวรรค์แล้วค่ะ
กระแสข่าวแบบนี้แฟนคลับโอ้โหดิฉันได้ยินก็ใจหาย

ล่าสุดนะคะพี่ตั๊กมาที่ไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยแหละค่ะ

เอาจริงแจ๊คมันก็เคยมีความคิดที่อยากจะกลับไปอยู่แล้วค่ะ
ช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแม่ติดโควิด

คือแม่ของพี่ตั๊กอายุเยอะแล้วติดโควิดไงคะ
คือคนเท่าคนแก่ไม่คล่องแคล่วว่องวัยเนี่ยค่ะ
ก็เลยทำให้คนเป็นลูกเนี่ยยิ่งห่วงหนักหนักกว่าเดิมอีกนะคะ
อยากจะรีบเก็บกระเป๋าไปอยู่จังหวัดนครสวรรค์บ้านเกิด

ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าคุณแม่ของพี่ตั๊กนี่สวยมากจริงนะคะ
แล้วตอนนี้นะคะถึงขนาดที่ว่าให้หมอดูช่วยตัดสินใจให้แล้ว

อยากพาไปเที่ยวไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยแบบที่

เดี๋ยวตอนนี้พี่เริ่มแพลนแล้วนะว่าเอออยากพาแม่ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่

เดี๋ยวปีหน้าก็อาจจะอาจไม่แน่อาจจะพาแม่ไปถึงต่างประเทศเลยก็ได้ ใช่ เนี่ยพี่ แต่ วงการก็ยังทำอยู่ควบคู่กันไป